เคยมีอาการแบบจู่ก็บ่นว่าแน่นหน้าอก

เสียชีวิตเลยคุณผู้ชมฮะ
เมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมตำรวจสพเมืองตราด
ก็รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตในบ้าน

อำเภอเมืองตราดครับก็เลยต้องประสานแพทย์โรงพยาบาลตราดกับกู้ภัยไปตรวจสอบหน่อย
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยคุณผู้ชมจุดนี้เลยนะที่คุณเอเขาเสียชีวิตอยู่คุณเอในอายุสี่สิบห้าปี
นอนอยู่ตรงเก้าอี้ไม้หลังบ้านครับสภาพคือไม่ได้ใส่เสื้อแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นสีดำครับ
โอ้โหญาติญาติก็ยืนร้องไห้เสียใจอยู่ ข้างๆเลย ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายแต่อย่างใดคาดว่า คุณเอเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะตั้งแต่ที่แพทย์กับกู้ภัยแล้วก็ตำรวจไปถึงครับ อืม
ก่อนเกิดเหตุสองสัปดาห์ นายเอก็จะบ่นว่าแน่นหน้าอกแน่นหน้าอก
กับญาตินี่แหละบ่นทุกครั้งเลยเวลาทานอาหารเสร็จ
วันเกิดเหตุนายเอเนี่ยกินทุเรียนไปหลายภูไม่ได้แค่ภูเดียวไม่ได้จบแค่ภูเดียว
ประกอบกับอากาศก็ร้อนเอก็เลยต้องถอดเสื้อถอดเสื้อแล้วก็ไปนอนเล่นมือถืออยู่หลังบ้านครับ
สุดท้ายมาพบว่าเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้เลยญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับ
แล้วก็มีการรับศพของคุณเอไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีทางศาสนาต่อไป
มาดูคำแนะนำหน่อยคุณผู้ชมฮะ อย่างที่บอกคือทุเรียนเนี่ยมัน มีฤทธิ์ร้อน อืม
กินเข้าไปแล้วร่างกายร้อนอย่ากินคู่กับเหล้า เออ ถ้าเป็นไปได้ก็กินอะไรที่มีฤทธิ์เย็นเนี่ย ไม่ได้เลย ครับ
ตามเข้าไปอย่างมังคุดใช่ไหม แล้วก็ไม่ควรกินคู่กับอะไรบ้าง
ลำไยลิ้นจี่ขนุนพวกนี้ก็ไม่ควรครับ เออ ร้อนทั้งนั้น ลิ้นร้อนทั้งนั้น
แล้วก็หวานจัดด้วยครับมันจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงคุณผู้ชมฮะ
แล้วทุเรียนเองโอ้โหก็พลังงานก็ให้เยอะอยู่แล้วด้วยน้ำตาล ก็สูงด้วยนะฮะใช่ครับ
ไม่ควรกินคู่กับน้ำอัดลมด้วยครับส่วนใครที่เป็นเบาหวานหอบหืด
ความดันโลหิตกรดไหลย้อนโรคหัวใจไม่ควรกินทุเรียนนะถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงครับ
อย่าเยอะอย่าเยอะเอาแค่แบบพอหายอยากนิดหน่อยพอ
ส่วนคุณเอนี่ที่เสียชีวิตก็อายุ สี่สิบห้า แล้ว แล้วมีอาการเจ็บหน้าอกแบบนี้
ถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีอาการลักษณะแบบนี้ก็ลองไปตรวจเรื่องเกี่ยวกับหัวใจด้วยหน่อยนะครับหลอด
เรื่องของหลอดเลือดหัวใจดูหน่อย